คนเชื่อในเรื่องพญานาคเธอคนนี้พูดเหมือนกันนะคะ
ก็เลยไปไหว้องค์พญานาคแต่ระหว่างนั้นล่ะค่ะ
เกิดอาการแปลกแบบนี้ค่ะ
ท่าทางร่ายรำบางทีก็เหมือนงู
บางทีก็ชูไปชูมา ไม่รู้ยังไง เออ
แต่เขาบอกเห็นไหมนาคีนาคาเชื่อค่อยมา

ก็ต้องบอกอะ เออแล้ว อัศจรรย์โผล่มาอีกแขน
เขาก็มีการชูนิ้วอะไรต่างกันไป
หลายคนบอกแหละเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
ไม่เชื่อก็อย่าไปคิดอคติในใจว่าเออจริงหรือเปล่าแกล้งหรือเปล่า

ก็อย่างที่บอกของแบบนี้อยู่ที่ความเชื่อล้วน
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาพูดเลยว่าแบบ
อาการอย่างนี้นะน่าจะองค์ลงแหละนะ
เพราะสถานที่ที่เธอไปก็เป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ

บางคนชาวเน็ตมาเห็นคลิปนี้ก็ยกมือสาธุเก้าเก้ากันใหญ่

เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ